ที่จังหวัดสุพรรณบุรีจะพาไปกราบไหว้หลวงพ่อสีชมพู
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฮิตมากในตอนนี้
ค่ะ คือไอ้ไข่ ไปค่ะ นั่นก็คือ ถั่วต้วม
เอ้าไปกราบไห้หลวงพ่อสีชมพูกันก่อนคุณผู้ชมครับ

จริงที่วัดเถพลายนะครับตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี

ก็ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับสาธุชนเดินทางมากราบไหว้
ขอพรหลวงพ่อสีชมพูกันเยอะ
ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีหลวงพ่อโตที่มีอายุกว่าสามร้อยปี
แล้วก็ปิดทองแล้วก็มีมีดตัดหวายลูกนิมิตรที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ด้วย

ใช่ครับเขาเชื่อกันว่ามีดนี้เนี่ยจะช่วยตัดเคาะกรรม
แล้วก็สิ่งอับประมงคลทั้งหลายออกจากชีวิต

อีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยเมื่อมาที่วัดเทพลายแห่งนี้ก็คือต้องมากราบไหว้
รูปปั้นไอ้ไข่ โอ้ช่วงนี้ดังมากมีอยู่ทุกที่ทุกหนทุกแห่งทั่วประเทศไทยอ๋ อค่ะ
เขาบอกกันว่าไอ้ไข่ที่เนี่ยเคยให้โชค แล้วก็มีคนที่โชคดีมาแล้ว
หลายรายด้วยนะจนคนที่โชคดีคนนั้นน่ะ
นำรูปหล่อทองเหลืองไอ้ไข่องค์ขนาดเท่าคนจริงมาถวาย
พร้อมกับมีพิธีอันเชิญบวงสวงไอ้ไข่มาประดิษฐานณวัดเถพายด้วย
เรียกได้ว่าอันเชิญมาอย่างเป็นทางการ
ก็หลายคนก็มากราบไหว้แล้วก็แก้บนไอ้ไข่กันนะนะ
ด้วยความเชื่อไงโดยเฉพาะชาวบ้านที่เขาได้โชคได้ลาบกันนะครับ
แล้วจุดที่หลายคนต้องทำเมื่อมากราบไหว้ไอ้ไข่
ก็คือไปปิดทอง อ๋อปิดทองตรงตรงตามส่วนต่างของร่างกาย
ก็ทองเต็มไปหมดเลยแหละครับแต่เขาบอกว่ามีอยู่จุดหนึ่งที่ต้องปิดเลย
แล้วจะได้โชคได้ลาบนั่นก็คือจุดสำคัญจุดสำคัญของไอ้ไข่
หัวใจเหรอคะ ไม่ใช่ครับอวัยวะเพศนะครับ
เขาว่าอย่างนั้นนะ ต้องไปปิดตรงนั้นเลย มันจะศักดิ์สิทธิ์มาก
เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะแล้วยิ่งโค้งสุดท้ายแบบนี้
คนก็ไปเป็นเยอะผมก็เลยอยากให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศเท่านั้นเอง
แต่ยังไงซะไปที่วัดได้ทำบุญไง
และวัดเถนพายที่ตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้

เที่ยวสุพรรณบุรีก็ควรที่จะต้องไปวัดแห่งนี้
ถ้าคุณผู้ชมแวะเวียนผ่านไปนะจ๊ะ ใช่ค่ะก็อย่าไปทุ่มในการสักการะอย่างใดอย่างหนึ่งนะก็ไหว้ให้ทั่วๆนะคะจะได้สิริมงคลเสริมๆกันไป ทุ่มหมดใจไปทีไรก็หมดตัวเอาพูดแบบนี้แล้วกัน โอ้ยมันเจ็บปวดนะถ้าแบบนั้นน่ะ เอาพอดีพอดีแล้วกัน แต่ จริง อืม